พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศวันแรกของการที่น้องๆทีมหมูป่าเขากลับเข้าไปที่โรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์
เป็นวันแรกหลังจากที่ลาศิกขากันไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
วันที่สี่ก็มีการทำพิธีที่วัดพระธาตุดอยวาวนะครับ
ไปเจอกันกลายเป็นคนดังไปแล้วนะฮะเพื่อนๆขอถ่ายรูปกันเยอะทีเดียว ที่หอประชุมเทิดไท้มหาราชินีโรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ครับ
จัดกิจกรรมรับน้องสู่ห้องเรียนต้อนรับทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสอง คนกลับไปเรียนหนังสือ
โดยมีนักเรียนและก็ตัวแทนของคุณครูแต่ละโรงเรียนไปร่วมจัดกิจกรรมด้วยนะครับ
โดยนายสมบูรณ์สิริเวชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงบรายเป็นประธานในพิธี
พิธีใบสีสู่ขวัญเป็นพิธีแรกที่ถูกจัดขึ้นก็ใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีนะครับ
ก็มีการผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญกันแบบนี้
ซึ่งภายหลังจากเสร็จสิ้นก็มีการแสดงใบสีสู่ขวัญ
จากนั้นน้องทีมหมูป่าก็ลงมาจากเวที
ให้กับประธานในพิธีและเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน

เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับน้องที่ได้กลับไปเรียนนะครับ
ขณะที่นายวัศกรวิมุลวมริยาวงศ์
เป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัทสปอร์ตไทยบาเวเรียจำกัด
นำตัวแทนจากสโมสรบายันมิวนิกครับ
ไปมอบชุดแข่งขันที่จัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษ
มามอบให้กับน้องทีมหมูป่าทั้งสิบสองคน
รวมทั้งพระวิสานโทหรือพระเอกพลจันทวงศ

แน่นอนทุกคนก็ปรับปลื้มแล้วครับ
ระหว่างที่มีการมอบของเด็กนักเรียนในหอประชุมต่าง

พอสโมสรนี้มาก็แหมฮือฮากันไปดีใจกันไปนะครับ
โดยเฉพาะน้องอดุลสามออนนี่แหละเนื่องจากว่ามีเสื้อที่จัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษแล้ว
สตาร์ของบาเยิร์นมิวนิกมามอบให้ด้วยครับ
ขณะที่นักดำน้ำชาวอังกฤษเข้าไปพบทั้ง สิบสาม คน
แล้วก็มีภาพของน้องอดุลใส่เสื้อแข่งของบายันมิวนิก

โอ้โหน้องอดุลนี่ดีใจมากนะครับ
วัศกรบอกว่าทางสโมสรขอเป็นกำลังใจให้กับน้องทีมหมูป่า
แล้วก็เป็นมาตั้งแต่วันแรกที่ทราบข่าวว่าน้องติดอยู่ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบราย
ซึ่งวันนี้อยากนำเสื้อมามอบให้เพื่อเป็นกำลังใจ
แล้วก็อยากให้กับน้องเป็นนักฟุตบอลที่ดีของประเทศชาติเป็นทีมชาติต่อไป
โดยทางสโมสรจะมีการเชิญพระเอกพลหรือว่าพระโค้ชเอกไปร่วมอบรม
หากท่านศึกแล้วก็จะมีการนำสิ่งที่อบรมมามาสอนน้องทีมหมูป่ากันต่อไป
ไปฟังเสียงทางด้านของผู้จัดการของคุณรัศกรกันหน่อยนะครับ
ก็จะเป็นเสื้อของฤดูกาลใหม่นะครับ แล้วก็ทางบาเยิร์นมิวนิกก็สกรีนมาเป็นทีมหมูป่าอะคาเดมี่ให้กับน้องๆทุกคนนะครับ
แต่เดี๋ยวว่าช่วงที่โพสต์ไว้แล้วการส่งผ่านเนี่ยก็ส่งผ่านมาทางเรา แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้นำเสื้อตัวนี้มาให้น้องเขาด้วยเช่นกันครับ
อ่าก็ต้องดีใจกับน้องทุกคนด้วยนะครับ
หลังจากที่น้องทั้งสิบสองคนต้องกลับไปเรียนตามปกติแล้วนะครับ
ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้จัดคณะครูทำการสอนหลักสูตรอย่างเร่งรัดเพราะว่าน้องขาดเรียนไปหลายวัน
แต่ก็มั่นใจว่าน้องทุกคนจะสามารถเรียนตามเพื่อนได้ตามหลักสูตรได้และจบพร้อมเพื่อนอย่างแน่นอนนะครับ
ขณะเดียวกันก็จะพยายามให้ภูมิในการและครูในโรงเรียนทำความเข้าใจกับนักเรียนคนอื่น
ว่าน้องทั้งสิบสองคนคือคนที่เป็นผู้ประสบภัยที่หน่วยงานต่างเข้าไปช่วยเหลือเท่านั้น
ทั้งสิบสองคนไม่ได้เป็นฮีโร่ที่ทุกคนนั้นต้องไปทำตามเป็นเยี่ยงอย่าง
และกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับน้องๆกลับมาสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
แต่สิ่งที่กังวลตอนนี้คือกลัวว่าน้องจะรู้สึกไม่ดี
หากมีเรื่องของอะไรไปรบกวน
จากบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องรวมทั้งสื่อเอง
ว่าอาจจะมีการไปถามคำถามหรือว่าอาจจะไปทำอะไรให้กระทบกระเทือนความรู้สึกของน้อง
ก็อยากจะไม่ให้ไปถามเพื่อให้น้องนั้นกลับไปรู้สึกเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในถ้ำอีกนะครับ
บรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นก็ขอให้น้องนั้นเป็นเด็กดีแล้วก็ตั้งใจเรียนกันต่อไป
ช่วงนี้น่าจะต้องตั้งใจเรียนหน่อยเพราะว่าต้องตามเพื่อนๆให้ทันเนาะ นะฮะ